อยากได้รางวัลไหม ฟังทางนี้ครับฟังทางนี้
คาราบาลแดงกับไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยนะเขาจับมือกันแจกโชคใหญ่ใหญ่แค่ไหน
มาฟัง คุณผู้ชมครับของรางวัลบอกเลยว่า
คาราบาลแดงเนี่ยนะครับเขาแจกฮะทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท
สามเดือนนะครับโอ้โหสามรางวัลทุกเดือนเลย
มอเตอร์ไซค์ฮอนด้านิวนะครับนิวคลิกหนึ่งสองห้า
แล้วตกแต่งไม่เหมือนใครนะตกแต่งในสไตล์คาราบาว
จำนวนร้อยรางวัลครับรวมมูลค่ากว่าแปดล้านบาท
คาราบาลเขาจับจริงแจกจริงถ้าอยากเป็นผู้โชคดีได้รางวัลแบบนี้
ต้องทำยังไงครับคุณวราพรครับ ก็กติกาง่ายๆเลยนะคะ
แค่เขียนบีบส่งค่ะสามคำนี้นะคะฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่า
วิตามินบีสิบสองพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์
ลงบนกระดาษด้วยลายมือนะคะแล้วก็พับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดง
แล้วก็บีบให้แน่นค่ะฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะคะ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วบีบให้แน่น
ย้ำว่าไม่ต้องเขียนที่อยู่นะคะคุณผู้ชม ส่งมาที่ตู้ปนสอง
บางปะกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะย้ำของรางวัลอีกครั้งค่ะ
คุณผู้ชมทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทสามรางวัลทุกเดือน
ตกแต่งสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัล
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าใกล้จะประกาศผลผู้โชคดี

วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ในรายการตลอดข่าว

เพราะฉะนั้นรีบส่งกันเข้ามานะคะ
ส่งกันมาได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน

เพราะว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ราคาสิบบาทเท่าเดิม
และและและขอแนะนำขอแนะนำเครื่องดื่มใหม่ครับ
คันโซคูณสองครับเพื่อนรักนักดื่ม
นวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นมีส่วนผสมจากตับ
กลูโคโลโนเล็กโทนนะครับนะฮะ

คันโซคูณสองอร่อยสดชื่นครับ
หาซื้อได้แล้วที่ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
แล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศ

เดี๋ยวจบรายการผมต้องแม่สักขวดแล้วล่ะ

ส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับ